ร้องได้ให้ล้าน

ที่สองแบบนี้รับแล้วค่ะสองหมื่น

ของความ ดีใจนะตื้นตัน ดีใจ

จ้ะ ได้ฝาแล้วจ้ะ

ตลอดมีคุณหนุ่มมาจีบอะไรอย่างงี้บ้างไหมพี่ เคยมีจ้ะเคยแบบ เอ้ยกอยนั่นไปนี่ไปหา
มึงเอามาละใครแล้วไอ้นั่นชื่อ
ชื่อนี้อายุเท่าไหร่ละห้าสิบเอามันตั้งไว้ตรงนั้นเนี่ยทำไมล่ะก็ทำมันดีจริงเขาฆ่าไปตั้งแต่ยี่สิบแล้ว จริงไหม อืม อืมเออจริงจริง ก็เมา เอ้าแล้วทำไมถึงเลือกไม่มีแฟนนะคะพี่หน่อย ชอบสันโดษและอยู่คนเดียว อ๋อแต่ว่าสังเกตเห็นนะตอนที่พี่หน่อยร้อง
เพื่อนเขาก็ช่วยประคองอยู่นะร้องตามไปอยู่นะ คือลุ้นพี่เขาอะค่ะเพราะว่ามันทั้งการตื่นเต้น
คุมอารมณ์ยากค่ะถึงใครจะร้องได้แต่ถ้าเกิดมาอยู่ในจุด
จุดนี้มันก็กลายเป็นแบบว่าทำให้เรา
สามารถคลาดเคลื่อนได้ง่ายเนอะใช่ค่ะ อะคุณหน่อย มาต่อกันเลย
จะได้เอาไปสร้างบ้านเร็ว

เพลงที่สามล่ะทีนี้นะฮะ
เพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาทเข้าไปแล้วนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามมูล

ครับ มาเป็นเพลงสนุกสนานกันบ้าง
แต่ก็คุ้นหูกันอยู่ดีเพลงนี้
ไม่รู้พี่หน่อยยังไงนะแต่ว่าคุณเพื่อนนี่ยิ้มแบบเบิกบานมากเลย

ถ้าจะปราบจะเผาขอให้เพลงที่ลูกถนัด
เคยร้องทุกวันทุกวันด้วยเถอะสาธุ
ผมว่าบุญกุศลความกระตันอยู่ของคุณหน่อย
เลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ยมันเป็นบุญอย่างใหญ่หลวงมากเลย
พี่หน่อยตั้งแต่แข่งมานี่ยังไม่ได้เพลงเร็วเลย

ก็ยังไม่เคยเห็นพี่หน่อยเต้นเลยปกติเป็นสายเต้นไหมเนี่ย

เอาละคุณหน่อยตัดสินใจให้ดีฟังไปแล้วนะครับ
ยังมีสิทธิ์ที่จะหยุดก็ได้สู้ก็ได้
ตัวช่วยก็ยังมีตัดสินใจเลยนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วครับคุณหน่อยสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณหน่อยครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ หรือหยุดครับ สู้ค่ะ สู้ครับ
ทีนี้มาดูกันตัวช่วยครับถึงเวลาหรือยัง
สำหรับ อีซูซุ ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
สามแผ่นป้ายนะครับยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ครับ
ถึงเพลงที่สามแล้ว ก็ยังไม่ใช้ตัวช่วยนะครับ
ผ่านมาครึ่งหนึ่งต้องการแค่หกเพลงถ้าทำสำเร็จผ่านเพลงนี้ไปได้
ก็ถือว่าตัดสินใจเสี่ยงที่ดีมากยังไม่ใช้ตัวช่วยเลย
ตอนนี้ตัดสินใจทิ้งเงินสองหมื่นไปก่อนนะครับ
ถ้าเกิดร้องผิดเหลือหนึ่งหมื่นนะครับ แต่ถ้าร้องได้รับสี่หมื่นบาท
และก้าวไปสู่เพลงที่สี่ หกหมื่นนะครับเพลงหน้า
พร้อมนะครับคุณหน่อยพร้อมจ้ะนะครับตั้งใจให้ดีมีสมาธิดีนะครับ
มาดูกันครับ มาถึง เพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท

ความรักฉันหาจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวเพียงพบ
หน้าตาสบตาทำไมรักมาเข้าตามืดมัว มองอะไรเขาดีไปทั่ว
ดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวกงจักดอกบัวที่กลัวเสียเมื่อไร
คอยเวลาเข้ามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใก
กลๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนึกเจ
ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมา
จ้องตาเสนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ
คงจำฉันได้นะเธอ
คนที่เธอจ้องตาจนเกิ
เธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา
เธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า
ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้า
อยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้าอำเภอ
แล้วมั่นใจขนาดไหนครับ ก็ ร้อยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์อืม ลักษณะการร้อง
อันขวางเช่นกัน

แต่ว่าคนในห้องส่งก็โยกแบบว่าเยอะอยู่

โยกเยอะเลยโยกเยอะเลยนะฮะ นี่ ไทยแดนซ์
ถ้ามันเป็นอย่างที่คุณหน่อยคิดนะครับ

ผ่านเพลงที่๓รับ

สมมุติว่าเกิดมันพลาดขึ้นมาหน่อยอ่า
มันมีสองอย่างเสมอในชีวิตของเรา
เหลือหมื่นเดียวเนี่ยพอไหมทำอะไรได้
ไม่ได้เลย ก็ไปซื้อปุ๋ย

มาถึงการตัดสินกันนะครับคุณหน่อย

เพลงนี้มีมูลค่า
หมื่นบาท คุณหน่อยนะครับร้อง ได้หรือว่าร้องผิดครับ
ที่สามมูลค่า สี่หมื่น นะครับ คุณหน่อย ร้อง ได้ครับ
ให้ล้าน